ความคืบหน้าคนร้ายชิงทองกระดาษโน้ต
อ่าแม่กำลังป่วยหนักใช่ไหม อ่านี่แหละ

แล้วก็ไปเจอของกลางอีกหลายอย่างเลย

นี่คือเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมฮะ
เข้าไปจี้ชิงทองน้ำหนักสามสิบสี่บาทในห้างสรรพสินค้า

ทุ่มสี่สิบเก้าพฤศจิกายน
ตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดชนบุรีแกะรอยนะ

ยนต์เข้าไปในซอยสุขุมวิทย์แปดสิบ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปหนึ่งกิโลเมตร
นี่ตอนนั้นที่เขาเข้าไปเอาทองนะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในซอยดังกล่าวที่ผมบอก
ไปที่คือเป็นป่านะคุณผู้ชมป่าข้างทาง

เดินเข้าไปเข้าไปสักประมาณห้าเมตรเท่านั้นเจอเลย
เจออะไรล่ะเจอถาดใส่ทองสองถาด

แล้วก็เป็นปืนบีบีกันหนึ่งกระบอก
แล้วก็ถุงกระสุนปืนบีบีกันหนึ่งถุง
กระเป๋าสะพายสีน้ำตาลแล้วก็เสื้อคลุมแขนยาวสามตัว
แต่ละชิ้นถูกโยนทิ้งตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง
กระจัดกระจายว่างั้นเถอะห่างกันประมาณแบบ สองสาม เมตรอะ
นอกจากนี้ยังพบรอยล้อรถจักรยานยนต์
ถูกเข็นเข็นไปไหนอะ
ทะลุไปอีกซอยหนึ่งคุณผู้ชมที่อยู่ติดกัน
เจ้าหน้าที่จึงนำของกลางทั้งหมดมาเก็บไว้นะครับ
แล้วก็จะเร่งหาบ่อแสติดตามตัวคนร้ายคาดว่า

ผมว่าวันนี้จับได้ลองดูว่าจะจับได้จริงไหม
เพราะว่าแม่ตามไปได้ขนาดนี้แล้วนะ
ใช่ค่ะนี่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาก็เยอะแล้วนะคะ